ดูเรื่องนี้ก่อนที่จังหวัดตรังค่ะกันตังจังหวัดตรังนะคุณผู้ชม
น้ำลดพยูนผุด พยูนค่ะมันมาหากินอาหารแถวแถวชายหาดนะคะ อ๋อ
ปรากฏว่าตอนที่จังหวะน้ำลดน่าจะกินเพลินไปหน่อย ลงไม่ทัน

เปลือกหอยหินเต็มหมดเลย
แล้วนี่ค่ะกลายเป็นว่าสันหลังลำตัวเนี่ยโอ๊ย
แผลเวอะแบบนี้นะคะ ไม่ตายไม่ ตาย ชาวบ้านมา เจอ ได้ทัน นะคะโอ้ โห ตายไหม เนี่ย ในหมู่สองก็นิคมนะครับ ตอน นี้ พบ ปลาประ ยูน
แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนี่เห็นไหมคะต้องใช้แลนเนี่ยห่อตัวมันก่อนนะคะ
แล้วค่อยเอาน้ำราดเอาตัวมันกลับลงไปในทะเล

เจ็บนะเนี่ยเจ็บเจ็บความยากลำบากตรงไหนรู้ไหมคะ
คือหนึ่งต้องระวังเศษหินเศษเปลือกหอยต่าง
แล้วพยูนเองเนี่ยคือมันเจ็บไงมันดิ้นมันพยายามร้อง

ชาวบ้านเองก็บอกว่ากลัวมันเจ็บอะค่ะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยคือเขาก็สงสารมัน
ก็พยายามจะช่วยทุกวิถีทางเห็นไหมวิทย์น้ำราดตัวมันด้วย

ตรงนี้ก็คือชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่หมู่ที่๒
ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะช่วยกัน
พยูนตัวนี้เป็นเพศเมียพี่เบิร์ดดอม
น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม

คือจะยกขึ้นก็ไม่ได้นะต้องกลิ้งลงไปแบบนี้ ใช่ใช่

อย่างที่บอกไปตรงนี้มันชื่อว่าหาดแหลมชามา
มีญาติทะเลไงอาหารที่มันชอบ
ใบมะกรูดย่ามะขามโอ้ยพยูนชอบ
พอมากินปุ๊บมันกินเป็นประจำ
ก็กินจนเพลินพอถึงจังหวะที่น้ำลดกลับลงทะเลไม่ทัน
ก็เลยกลายเป็นพยูนเกยตื้นแล้วก็บาดเจ็บแบบนี้นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วรอดปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณชาวบ้านชาวประมงในพื้นที่ด้วยนะคะ
ที่ไม่เขาเรียกอะไรนิ่งดูดายไม่นิ่งดูดายกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ
จังหวัดตรังถือว่าเป็นเมืองแห่งพยูน ใช่